ยังอยู่ที่เรื่องของแม่และเด็ก
แม่โพสต์ว่าลูกสามขวบเนี่ยไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วลูกเสียชีวิต
แม่ถามว่าหมอกับพยาบาลเอาใจใส่แค่ไหนคุณลองมาฟังคุณแม่เล่านะคุณผู้ชม
ทีมข่าวไปคุยกับนางสาวนัตชาปานทองหรือว่าคุณซายอายุ๒๓
แม่ที่เสียน้องหอมแดงอายุสามขวบแปดเดือน
ธันวาน้องป่วยใช่ไหมเป็นไข้ตัวร้อน
ไข้ยังไงก็ไม่ลดมีผื่นขึ้นด้วย
วันถัดมา ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับส่งต่อไปที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง

ไปถึงโรงพยาบาลตอนเที่ยงน้องก็แอดมิตร
แต่กว่าจะได้กินยาในสี่ทุ่มมีการเจาะเลือดไปด้วย

วันถัดมา ยี่สิบสี่ ธันวาคมอาการไข้ยังสูงอยู่
ไข้ไม่ลดเลยเจาะเลือดไปอีกสองครั้งเอาอุจจาระไปตรวจด้วย
ต่อมาบ่ายสองโมงลูกชายตาเหลือกน้ำลายไหลคุณผู้ชม

พยาบาลบอกน้องไม่ได้ชักนะแต่เกร็งไม่ต้องกังวล
ไปครึ่งชั่วโมงน้องยังตาค้างอยู่หมอบอกนะ มาดูแต่ก็ไม่ได้ทำอะไร
จนแม่โวยวายจะขอย้ายโรงพยาบาลคราวนี้พยาบาลเนี่ยนะครับก็ให้แม่อุ้มไปรักษาตัวอีกห้องหนึ่ง
พอไปถึงพยาบาล มาเท้าคางดูลูกแม่บอกนะพยาบาลอีกคนเอาไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือมาส่องตา
แล้วตอนนั้นน้องน้ำลายฟูมปากแล้วคุณผู้ชม
หมอมาดูอีกครั้งบอกว่าอ้าวนี่ลูกชักเนี่ยฉีดยา

ปรากฏว่าลูกซุดครับไม่ได้สติ
อาเจียนเป็นเลือดแม่ขอย้ายโรงพยาบาลเลยคราวนี้
ต่อมาเนี่ยหมอให้แม่มาเซ็นเอกสารเกี่ยวกับการใส่เครื่องช่วยหายใจ
ระหว่างใส่เครื่องช่วยหายใจน้องหอมแดงหัวใจหยุดเต้นไปหกนาที
แต่ปั๊มกลับมาได้นะแม่บอกไม่อยู่แล้วย้ายโรงพยาบาล
มาครับยี่สิบห้าธันวาคมนะครับหลังเที่ยงคืนน้องเริ่มหัวใจหยุดเต้น
แต่ปั๊มกลับมาได้อีกตีสี่เนี่ยโอ้โหน้องบอกนะฮะ
อาการตอนนี้เนี่ยให้แม่กลับบ้านไปก่อนนะครับ
ระหว่างที่แม่กลับมาบ้านช่วงตีห้ากลับไปโรงพยาบาลตอนเจ็ดโมงเนี่ย
น้องหัวใจหยุดเต้นไปอีกหกครั้ง
คุณผู้ชมตอนบ่ายหมออีกคนนึงมาแจ้งบอกว่า
หัวใจน้องหยุดเต้นเป็นระยะนะเปลี่ยนยาที่ฉีดให้แล้วแต่ชีพจรยังอ่อน
ซี่โครงเนี่ยไม่ได้หักอย่างที่หมอคนก่อนว่าไว้
ตรวจพบว่าน้องเป็นโรคไตระยะที่สามครับในที่สุดตัดสินใจนะครับ
ก็ให้น้องพ้นความทรมานไปนะครับเสียชีวิตในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
คือแม่ติดใจแน่แหละว่าหมอรักษาช้าหรือเปล่าวินิจฉัยลูกฉันยังไงนะครับ
อีกสาเหตุลูกฉันตายเกิดจากอะไรเพราะเอกสารใบมรณบัตรระบุว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้โรงพยาบาลส่งตัวแทนไปร่วมงานศพมอบพวงหรีดแล้วก็ใส่ซองให้ ห้าพัน บาท
ต่อมา ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับโรงพยาบาลติดต่อให้แม่ไปคุย
แจ้งว่าไม่สามารถเยียวยาได้เพราะไม่มีงบประมาณเดี๋ยวจะส่งเรื่องให้หน่วยงานอื่นดูแลต่อไป
แม่ถามว่าทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะชีวิตทุกคนเนี่ยตายได้แค่ครั้งเดียว
อยากจะให้ความสัมพันธ์กับทุกชีวิต อย่าทำเป็นของเล่นครับแม่บอกฮะ
น้องตาเหลือกไม่ได้สติแล้วพยาบาลก็ใช้โทรศัพท์มือถือจากแฟลชจากโทรศัพท์มือถือค่ะ
ส่องตาส่องดูแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือแบบว่าไม่ได้มีท่าทีกระวนกระวายอะไรนั่งเท้าคางมองลูกหนูอะค่ะ
หมอแจ้งว่าเนี่ยน้องชักนะแต่ฉีดยาแก้ชักให้น้องแล้ว
แล้วที่ผ่านมาเราถามแล้วว่าทำไมน้องชักหรือเปล่าพยาบาลแจ้งว่าไม่ชักแต่หมอแจ้งว่าชัก
ซึ่งคำตอบตรงนี้ไม่ไม่ตรงกันแล้วมันระยะเวลามันก็ผ่านไปอะถ้าเด็กชักจริงๆอะพี่มันมันหลายนาทีแล้วอะ
ตรงนี้มันรักษาช้าเกินไปหรือเปล่าทำไมเลยตัดสินใจไม่เหมือนคำพูดไม่เหมือนกันนะคะ
เหมือนว่าต้องต่อเครื่องช่วยหายใจก่อน แล้วจะพาน้องขึ้นไปรักษาที่ ไอ ซี ยู ต่อ
เราก็รอระหว่างนั้นก็คือมีพยาบาลคนที่นั่งเท้าคางคนเดียวกันเลยนะคะ
ออกมาขอแพมเพิร์ตเราถามว่าลูกเราเป็นยังไงบ้าง
เขา ขำแห้งหัวเราะแล้วบอกว่ารอคุยกับคุณหมอการรักษาที่ล่าช้า
ไม่กล้าตัดสินใจในการรักษาทำให้โอกาสน้องที่มีชีวิตอยู่อะค่ะ
หมดไป แล้วก็ การ นิ่งนอนใจของพยาบาล
แล้วก็ข้อสรุปว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไรตรงนี้โรงพยาบาลยังไม่ได้มาชี้แจงกับเรา
ถ้าหนูไม่ตัดสินใจให้ความให้สื่อช่วยเหลือตรงนี้
โรงพยาบาลยังไม่เคยติดต่อกลับมาหาหนูเพื่อจะมาชี้แจงเลยนะคะ
ตัวหนูต้องแบบว่าให้ให้ชาว ชาวเน็ตอะค่ะช่วยถึงได้ออกมา ยืนพูดตรงนี้ได้อะค่ะ คุณผู้ชมครับล่าสุดเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเขาประสานสปสช.ให้ช่วยเหลือน้องนะครับแล้วก็ประสานทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยด้วยครับ